คดีหึงโหดนะคะคือสามีเนี่ยไปฆ่าภรรยาเพราะความหึงหวง
หลังจากนั้นเอาศพไปอำพรางด้วยการขุดฝังที่ร่องสวนมะนาวนะคะ
พ่อเป็นคนช่วยขุดด้วยนะคะหลังจากก่อเหตุปุ๊บหลบหนีไปค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาไม่กี่วันนะคะ จับกลุ่มตัวได้แล้ว
เขาไปกบดานอยู่ที่ลบบุรี
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจจะเอาตัวไปทำแผนไม่น่าทำได้อะ อืม
คนเกือบทั้งหมู่บ้านนะคะรอเลยใช่ไหม
ไปยืนรออยู่เจ้าหน้าที่บอกไม่ได้ละถ้างั้นเอามาวันหลังละกันเนี่ยนะคะ
ช่วงสายเมื่อวานี้ตำรวจสพแสวงหาควบคุมตัวในเมฆสุขคำ
หรือตั้มอายุสามสิบสองปีผู้ต้องหาฆ่านางสาววันนิดาบุญเนธ
อายุยี่สิบห้าปีพันรยา ร่วมกับนายวัญชัยสุขคำอายุหกสิบสองปี
พ่อของเขานั่นแหละขนศพจากบ้านไปฝังอำพรางในสวนมะนาว
ตำบลบ้านพรานอำเภอแสวงหาอ่างทองค่ะ
นำตัวทั้งสองคนเลยไปฝากขังต่อสารอ่างทองฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพหลังจากที่ชุดสืบสวนติดตามจับกุมตัวได้
ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะเพราะว่าไปกบดานที่บ้านเพื่อนที่ลพบุรีค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ซึ่งใช้เป็นจุดฆ่าเลยนะเพราะตำรวจกังวลค่ะ
ว่าทั้งสองคนจะถูกรุมประชาธรรม ครอบครัวของผู้เสียชีวิตโกรธแค้นมาก
ไปยืนรอนอกจากนี้มีชาวบ้านในพื้นที่ไปสมทบไปยืนรอเช่นเดียวกัน
จากการสอบสวนที่ทราบว่าพ่อของในตั้มนะคะร่วมก่อเหตุด้วยก็คือ
ช่วยกันเอาศพขึ้นรถซาเล้งเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ไปช่วยฝังที่สวนมะนาว
พ่อของในตั้มเนี่ยถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพ
เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะและจะนำตัวฝากขังสารอ่างทองยี่สิบสี่สิงหาคมค่ะ
ส่วนฝากฝั่งของครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะคุณแม่ชื่อว่านางบุญชูค่ะ
บอกว่าไม่พอใจนะที่ตำรวจนำตัวในตั้มไม่ตำ
ไม่นำตัวในตั้มมาทำแผนเพราะญาติญาติทุกคนเฝ้ารอเจอ
และอยากถามเลยอยากเห็นหน้าแล้วก็ถามกันเลยทำไมต้องฆ่าลูกสาว
อยู่กินกันมาตั้งหลายปีทำไมลงมือฆ่าได้ที่ผ่านมา
ลูกสาวตัวเองก็เคยช่วยเหลือในตั้มตลอดไม่ว่าจะเป็นซื้อรถจักรยานยนต์ให้
เครื่องใช้ไฟฟ้าค่าใช้จ่ายในบ้านลูกสาวรับผิดชอบทั้งหมด
นอกจากนี้ค่ะเคยกู้เงินสี่ห้าหมื่นบาทมาเป็นค่ารักษาในตั้มที่ประสบอุบัติเหตุด้วย
ถึงตอนนี้ลูกสาวก็ทำงานใช้หนี้ให้ไงแต่น้ำตั้มในตั้มเนี่ยก็ยังไม่สำนึกเลย
ในตั้มรูปมุมขวาเนี่ยนะคะดันมาฆ่าเขาอีก
ส่วนที่ในตั้มอ้างว่าทำไปเพราะหึงหวง
และวิธีการก็คือใช้แขนล็อกคอผู้เสียชีวิตนี่ชื่อว่าน้องจ้อยนะคะ
ล็อกคอจนเสียชีวิตแม่เนี่ยไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเพราะว่าไม่น่าจะทำคนเดียว
และที่ไม่เชื่อหนักไปกว่านั้นเพราะในตั้ม
เคยประสบอุบัติเหตุผ่าตัดแขนขาซีกหนึ่งไม่มีแรง
เป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าคนด้วยตัวคนเดียวด้วยตัวคนเดียว
แม่บอกแบบนี้เอาฟังเสียงแม่ค่ะ เอาแขนไปล็อกคอจนแบบ
หมดอากาศหายใจอะไรอย่างเงี้ยไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อคนที่ตายมันพูดไม่ได้ใช่ไหม
คนที่เป็นมันยังอยู่มันพูดได้จริงไหม ก็คิดดู
ว่าเขาจะรัดคอลูกเราได้ไหมถ้าเขาตื่นนะตื่นนะ
รัดคอไม่ได้แน่เพราะขาเขาก็ไม่ดีดามเหล็กขาเป๋
แขนข้างนี้ก็แรงไม่สมบูรณ์เหมือนข้างนี้เขามีแขนขาข้างเดียวที่แข็งแรง
แล้วเขาจะทำได้ไหมแล้วลูกเราเป็นคนแข็งแรง
เป็นไรจะสู้ไม่ได้จริงไหม แม่ก็เรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีในตั้ม
อัตราโทษสูงสุดแม่บอกประหารชีวิตเลยได้ไหม เนาะ อืม
ลูกลูกอะเนาะ ค่ะและอยากให้นำตัวในตั้มมาขอขมาศพลูกสาวด้วย ลูกทั้งคนนะคะ
โดยตอนแรกครอบครัวตั้งใจว่าจะยังไม่ทำพิธีชาปนกิจ
กว่าในตั้มจะมาขอขมาแต่ด้วยสภาพศพที่ไม่ปกติจำเป็น
ต้องทำพิธีชาปนกิจซึ่งจะมีขึ้นช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะ